วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะที่เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นชุดเก็บกู้ระเบิด
พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่างเนี่ย
เขาได้เข้าไปตรวจสอบภายในห้างเขาบอกว่าไปเจอวัตถุต้องสงสัยที่ชั้นใต้ดินหรือว่าชั้น แอล จี
ชั้นที่คนร้ายไปซ่อนตัวอยู่เป็นจุดสุดท้ายด้วยนะคะลักษณะเนี่ยเจอเหมือนระเบิด
หรือไม่ก็เป็นหัวกระสุนอาวุธสงครามของคนร้ายเนี่ยค่ะ นี่ขนาดสแกนมาสองสามวันแล้วนะ
ใช่ค่ะคือมันมันเยอะมากจริงจริงครับตำรวจพิสูจน์หลักฐานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
แล้วก็ตำรวจสืบสวนค่ะก็เข้าไปตรวจสอบในห้างสรรพสินค้า
มันมีวัตถุเหมือนกับระเบิดอยู่ในห้าง ซึ่งจุดที่พบก็คือจุดชั้น แอล จี ที่คนร้ายหลบซ่อนตัวเป็นจุดสุดท้าย
แล้วก็ถูกวิสามันฆาตกรรมมาค่ะ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเขาบอกว่า
วัตถุต้องสงสัยที่เจอเนี่ยมันเป็นทรงกลม
ขนาดเท่ากับลูกปิงปองดูเผินแล้วเนี่ยเหมือนระเบิดเลยค่ะ
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นหัวอาวุธสงคราม
แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าเป็นชนิดไหนซึ่งพอเจอวัตถุต้องสงสัยนี้แล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการสแกนพื้นที่ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ
แกนมาสองวันแล้วนะคะครับวันนี้สแกนใหม่ทั้งหมด
เพื่อจะหาวัตถุต้องสงสัยที่คิดว่าอาจจะยังเหลืออยู่ตามชั้นต่าง
ให้ละเอียดที่สุดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่เขาจะกลับมาเข้ามาเดินเที่ยวห้างแห่งนี้ใหม่
พลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค สาม
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
ก็ได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุในช่วงเย็นด้วยนะคะ
แล้วก็ไปดูในห้างอย่างละเอียดใช้เวลาชั่วโมงกว่าเลยค่ะ
แต่ยืนยันว่าไม่หลงเหลือระเบิดอยู่ในห้างแล้วนะคะขอประชาชนอย่าเพิ่งแตกตื่น
ส่วนวันนี้ค่ะห้างสรรพสินค้าก็เริ่มที่จะอนุญาตให้ผู้ประกอบการของห้างเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินของร้านตัวเองภายในห้างได้แล้ว
แต่อนุญาตให้เข้าไปเฉพาะพื้นที่ชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าเท่านั้นนะคะ
เพราะต้องมีการสแกนพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งก่อน
ส่วนบริเวณที่ด้านหน้าห้างก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาวางดอกไม้
ไว้อะไรแล้วก็เขียนข้อความให้กำลังใจผู้ที่ประสบเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ
หลายคนก็ใส่เสื้อสีดำเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ตามคำเชิญชวนของแฟนเพจชาวโคราช
แล้วก็แสดงความอาลัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
สำหรับยอดเงินบริจาคที่จังหวัดนครราชสีมาเปิดบัญชีรับบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือเหยื่อในเหตุการณ์นี้
ล่าสุดที่เราไปตรวจสอบดูคุณผู้ชมค่ะสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ตอนสองทุ่ม
ยอดเท่านี้ละค่ะสามสิบล้านหกแสนแปดหมื่นกว่าบาทนะคะ
ซึ่งทางจังหวัดเองเนี่ยเบื้องต้นจะมีการมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายละ สามแสน บาทเพื่อจัดการศพก่อน
แล้วก็เดี๋ยวพอมีการจัดการเรื่องของพิธีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลอะไรแต่ละพื้นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ภูมิลำเนาแตกต่างกันหลายที่นะคะ
ก็จะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดนั้นนี่แหละเป็นคนนำเงินเหล่านี้ไปมอบให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์นะฮะ